เรื่องแก๊งสิบแปดมงกุฎกันหน่อยค่ะไปหลอกลวงพระสงฆ์มันบาปนะ
ถ้าคนปกติมันก็แย่แล้วอันนี้ไปหลอกพระสงฆ์แล้วต้องเป็นพระสงฆ์ที่ค่อนข้างจะมีอายุด้วย
ค่ะนะคะอันนี้คือเกิดขึ้นในหลายพื้นที่คุณผู้ชม
ไอ้แก๊งเนี่ยมันมีกันสองคน เขาบอกว่าคล้ายๆกับเหมือนใช้คำว่าเป็นคนร่างท้วมคนหนึ่ง
คนร่างผอมคนหนึ่งเหมือนโจรอ้วนผอมอย่างนั้นนะคะ
คือสองคนนี้มักจะใช้วิธีไปตามวัดต่างหลอกนิมนต์พระค่ะ
ที่ค่อนข้างจะมีอายุแล้ว แล้วก็บอกว่าจะไปปลุกเสกพาไปเออ อ่า
พรมน้ำมนต์หน่อยพาไปทำอะไรต่ออะไรคือมีทำกิจนิมนต์อะค่ะ
แล้วก็หลอกทีนี้เนี่ยมันมีเคสเคสหนึ่งอะ
คุณผู้ชมคะที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือสองคนนี้ไปหล่อนิมนต์เจ้าอาวาสที่วัดโคกสว่าง
อันนี้ก็เป็นข่าวเป็นคราวกันไปแล้วแล้วก็ไปต้มตุ๋นพระเนี่ย
เงินสดตอนนั้นเนี่ยห้าหมื่นแล้วหนีไป แล้วชาวบ้านแจ้งมาอีกไอ้แก๊งนี้แหละ
มันมาอีกแล้วคราวนี้ไปที่วัดเกาะหวายนะคะ
ที่อำเภอปากพีจังหวัดนครนายก ปรากฏว่าไปเจอ
เราก็ไปถามกับพระสุธิชัยว่าเกิดอะไรขึ้นพระสุธิชัยเป็นพระลูกวัดเกาะหวายนะคะ
ท่านก็เล่าแบบนี้ว่าเหตุเกิดเนี่ยโอ้นี่ยี่สิบเมษายนนี่เอง
ตอนเช้าเช้าชายร่างทวมขับรถเก๋งมานะแล้วมาบอกแล้วค่ะ
คือเขาบอกว่าตรงเลยตรงกับที่ออกข่าวเลยชายร่างทวม
เขาบอกมาถึงก็มาพูดคุยบอกกับวัดว่าถามว่ามีพระกี่รูป
อยากจะขอนิมนต์นิมนต์ให้พระที่ต้องการแบบมีอายุมากๆแล้วหน่อยนะ
ไปพรมน้ำมนต์ในงานเลี้ยงเพลทีนี้เขาก็เลยแนะนำไปที่พระสำเนา
พระสำเนาเนี่ยอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วคุณผู้ชมพี่โป
แล้วก็เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสที่อายุมากจริง
และท่านความจำสั้นหลงหลงลืมลืมด้วยค่ะชายคนนี้นี่นิมนต์พระท่านไปค่ะ
แล้วเขาบอกว่าขับรถไปนะห่างจากวัดแค่ประมาณหนึ่งกิโลเอง
ระหว่างทางมีการไปจอดรับชายร่างผอมอีกคนหนึ่งซึ่งเอาเป็นแก๊งเดียวกันนั่นแหละ
แล้วออกอุบายหลอกลวงหลวงพ่อว่าเนี่ยถูกรางวัลลอตเตอรี่ที่หนึ่ง
จะขายให้หลวงพ่อเพราะไม่มีเวลาที่จะไปขึ้นเงิน
ถามหลวงพ่อมีเงินติดตัวมาเท่าไหร่หลวงพ่อบอกหมื่นเดียว
คนร้ายร่างผอมเนี่ยก็เลยหยิบเงินนะคะหนึ่งหมื่น
แล้วเอาลอตเตอรี่คือเอาเงินหมื่นนึงของพระท่านไป
และเอาลอตเตอรี่ที่อ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเอาให้แทนแลกกันนะ
ก่อนจะขับรถหลบหนีไปทีนี้อันนี้คือเคสนี้นะ
ปรากฏว่าล่าสุดมีโดนอีกโอ้ยเจ้าอาวาสอีกวัด
ท่านบอกว่าอุบายเดียวกันเลย หลอกเหมือนกัน เออ
แต่คราวนี้ใช้วิธีว่าเดี๋ยวไปทำพิธีเกี่ยวกับดูที่ดินวัดนะ
แล้วหลอกเรื่องถูกลอตเตอรี่ค่ะ ค่ะ อะล่าสุดสำนักพระพุทธนะคะ
แจ้งประชาสัมพันธ์ให้วัดต่างๆเนี่ยทราบเรื่องนี้แล้วนะ
เฝ้าระวังกันหน่อยเพราะอาจจะเกิดได้อีกค่ะ
แล้วตอนนี้เขาบอกว่าเหตุการณ์มันไม่สามารถจะทำอะไรได้มากนะ
เพราะว่ามันเป็นความตกลงกันยินยอมกันทั้งสองฝ่ายก็ต้องให้เป็นเรื่องของตำรวจ
ที่เอาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปแล้วก็มีการเช็คทะเบียนรถนะคะ
รถของผู้ก่อเหตุเมื่อกี้นะที่ใช้ก่อเหตุคือ
ถ้าใครพบเห็นจำไว้เลยชอช้างจอจานแปดหนึ่งสองเจ็ดกรุงเทพ
และที่สำคัญมันเป็นป้ายทะเบียนปลอมด้วยอัน นี้นะ โอ้
ชุดสืบสวนเขาบอกลงพื้นที่แกะรอยแล้วนะตอนนี้ทราบแล้วว่ารถยนต์คันนี้ของคนร้าย
มุ่งหน้าไปที่ปราจีนบุรีต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นภัยสังคมสุดสุดเลยไปหลอกพระตามวัด ที่พระอืม
ใช่ไหมหลอกลวงพระอีกนะคะส่วน